ข่าวดีของนักแสดงตลกพี่โรเบิร์ตสายควันนะคะ
เพราะได้รับแจ้งจากทีมแพทย์ว่าตอนนี้เนี่ย
พี่โรเบิร์ตรอดแล้วจากมะเร็งปอดค่ะ
ภรรยาและลูกสาวพี่โรเบิร์ตได้ชี้แจงนะคะว่าทีมแพทย์ได้ทำการตรวจอย่างละเอียด
และได้รับข่าวดีว่ารอดจากมะเร็งแล้วนะจ๊ะ
เพียงแต่ตอนนี้ยังต้องอยู่ในห้องไอซียู
เนื่องจากว่าในร่างกายยังมีเชื้อของวรรณโรค
ที่ต้องตรวจเช็คอีกครั้งว่าเป็นประเภทใด
เพื่อที่จะได้ทำการรักษาต่อไปค่ะ
มันอาจจะมีหลายตัวค่ะของเชื้อวรรณโรค
หมอก็ให้ว่าถ้าตรวจเจอเชื้อวรรณโรคชนิดไหน
เขาก็จะให้ยาฆ่าของตัวนั้นนะคะ

เยินมากคือเหลือปอดอยู่ข้างเดียว
ซึ่งข้างเดียวเนี่ยเขาต้องเจอเชื้อโรคที่มัน มันค่อนข้างจะเยอะค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องข่าวดีนี้แล้วนะคะ

ก็ยังถือโอกาสชี้แจงถึงประเด็นที่ญาติพี่โรเบิร์ต
โพสต์ข้อความว่าถูกทีมนักแสดงตลกกีดกัน
ไม่ให้เขาไปเยี่ยมและดูแลพี่โรเบิร์ต
แถมยังถูกระแวงเรื่องเงินเงินทอง
อยากให้มีการแจงค่าใช้จ่ายต่าง
และมักจะถูกถามถึงเรื่องเงินอยู่บ่อยครั้ง

ภรรยาและลูกสาวยังถูกกดดันจากญาติหลายอย่างจนอึดอัด
ทำให้ตอนนี้ทุกคนไม่สบายใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
คุณต้องมาทำร้ายพวกเราแบบนี้ ผมไม่ได้ทำร้ายญาติคุณเลยนะเนี่ย ผมมีแต่ยื่นมือมาช่วยญาติคุณ ขอร้องนะครับ เรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรเนี่ย ผมขอร้องเลย อย่ามาบั่นทอนลูกกับเมียเขาเลยครับ อย่าไปเลาะหาตะเข็บ

จากพี่บอลเชิญยิ้มนะว่าสามารถเข้าไปเยี่ยมพี่โรเบิร์ตได้ณวันนี้